แต่เอาล่ะก่อนที่จะมีการเริ่มรัฐพิธีประชุมสภาใช่ไหมครับ
วันนี้คุณพิธาริมเจริญรัฐครับ

วันนี้ไปที่อีสานไปที่ขอนแก่น
ไปดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยที่ขอนแก่นวันนี้ครับ
เสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับครับ

คุณผู้ชมมิ้นนู่นนู่นคนยาวไปถึงนู่นนะฮะ

คือแฟนคลับโอ้โหคือคลั่งไคร้มากชื่นชอบมากครับ
ทันทีที่นายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินทาง
ถึงขอนแก่นเสียงกรี๊ดดังสนั่นครับ
ลงจากรถตู้เสร็จแล้วไปไหนไปขึ้นรถแห่

เพื่อขอบคุณที่เลือกสอสอของพักเนี่ย

ขอให้ประชาธิปไตยนั้นเจริญก้าวหน้า
แล้วก็บอกด้วยว่าคือเลือกตั้งใหม่

ชนะเป็นชนะแพ้เป็นแพ้อย่าโกงก็พอ

ขบวนแห่ไปถึงเวที สองร้อย ปีบึงแก่นนครจุดปราศัย
ตรงนั้นหัวหน้าพักเก้าไกลบอกว่า
รอลุ้นเลือกประธานสภาไปด้วยกันนะ

อันนี้เป็นบางส่วนของการปราศัยบนรถแห่นะครับ
บรรยากาศก็จะคึกคักชื่นมื้นแบบนี้แหละครับ

คือก่อนหน้านั้นเจ้าตัวเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาใช่ไหม

มีเลขสามเจ็ดหกใช่ไหมที่โชว์รูป
อะเนี่ยภาพนี้แล้วคนก็ไปแห่ซื้อกัน

วันนี้เลขท้าย สาม ตัวไม่มี สาม
เลขท้ายสองตัวก็ไม่มีเจ็ดหก

ลอตเตอรี่ใบที่เจ้าตัวถือเห็นวงกลม
เลขชุดเลขชุดคือศูนย์ห้าไปตรงกับเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งงวดนี้คือเก้า

มีเลขศูนย์ห้าอยู่แต่ย้ำนะอันนั้นเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ซึ่งมันสองตัวท้ายมันไม่ใช่เลขรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือสามตัวท้ายนะ

คุณดู เก้าเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหก ใช่ไหมครับ
ใบที่คุณพิทาถือก่อนหน้านี้แล้วถ่ายรูปเซลฟี่ลง

มันไม่เห็นมีเลขเข้าเขาเลยนี่นะ
แต่แหมต้องคิดให้ได้แบบนี้สิ
เอาเลขสามบวกเลขเจ็ดบวกเลขหกหน่อยได้เท่าไหร่ครับมิ้น

เลขท้ายสองตัวงวดนี้คือหนึ่งหก

แหมคือเราเรามันคิดตื้นเกินไปใช่ไหมล่ะ
น้องรุ่นน้องผมโชคดีนะไปซื้อสามเจ็ดหก
เลขไม่มีเลยได้หนึ่งหกมาแทนถูกเลขท้ายสองตัวครับ

แล้วบอกด้วยนะครับว่าเลขสามเจ็ดหกจะไปออกอีกทีงวดหน้าหรือเปล่า
นู่นน่ะสิบสี่ สิบห้ากรกฎาคมช่วงกลางเดือนนี้
ที่รัฐสภาเกียรติกายบางคนเขามองไปตรงนั้นแล้วนะฮะ
ก็คือเป็นตัวเลขที่เมื่อสสกับสวรวมเสียงกัน
ก็จะโหวตเห็นชอบส่งนายพิธาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเอง
เขามองว่านู่นแหละช่วงนั้นแหละ
เลขสามเจ็ดหกจะไปแสดงอภินิหารอยู่ตรงนั้น
แล้วก็บอกด้วยนะครับบอกว่าจริงเนี่ย
ในชีวิตไม่เคยเล่นพนันนะแค่เอาเลขมาบวกกันเฉย
อันนี้ก็เจ้าตัวบอกนะครับกรณีที่หลายคนเริ่มจับตาดูนะ
คู่แข่งโอ้ตรงนี้มีกี่แม่กี่พ่อแล้วเนี่ย

จ้าตัวก็ชี้แจงแบบนี้นะครับอย่าลืมขยันทำมาหากินกันด้วยนะทุกคนนะ

นายพิธาหารือกับผู้แทนสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่โรงแรมรามากาเด้นนะครับ
ก็พูดถึงตำแหน่งประธานสภาบอกว่าน่าจะได้ข้อยุติ

หลังมีกระแสข่าวว่าจะหารือเรื่องประธานสภายาวไปถึง สาม กรกฎาคม
กระแสข่าวหลายเรื่องตอนนี้ไม่มีมูลความจริง
ยังไม่ได้คิดไปถึงว่าผลจะไม่เป็นอย่างที่คิด
ยังคงมั่นใจในเอกภาพของ แปด พรรคร่วมนะครับ

ถึงจุดจุดนี้แล้วเนี่ยทาง พรรคก้าวไกลนะครับก็ได้เสนอแคนดิเดตประธานสภาไปแล้ว
แล้วก็ได้ยืนยันในหลักการไปแล้ว
ก็คงต้องรอนะครับคำตอบจากพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาก็
อย่างที่ได้สัมภาษณ์ที่พิศนุโลกไป
ก็อาจจะมีข่าวที่ออกมาหลากหลาย

แล้วก็จากหลายข่าวที่มาจากคำว่าแหล่งข่าว

ว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนอาจจะสับสนตรงนี้
จนถึงณจุดนี้ก็คงต้องยืนยันคำตอบว่า
ผมรอพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการอยู่ครับ

ช่วงนี้เห็นพลเอกประยุทธ์นายกลุงตู่เขานิ่งเงียบนะ
เหมือนจะพยายามลดบทบาททางการเมืองหรือเปล่า

ขอไม่แสดงความคิดเห็นไม่วิจารณ์เรื่องนี้ก็แล้วกัน

คุณพิธาบอกว่าทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย

เป็นเหมือนกับแบรนด์ชวนคนไปเที่ยว

ส่วนที่สวคนหนึ่งวิจารณ์ว่าอาจจะเป็นรัฐบาลและนายกทิพย์
เจ้าตัวบอกว่าก็เป็นความเห็นของประชาชนคนหนึ่ง

แล้วก็ยืนยันว่าไปดูแข่งวอลเล่เนี่ย

ตามหลักการแล้วก็เป็นความเห็นของของคนคนหนึ่ง

แต่โอเคถ้าเนื่องจากว่าเป็นวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง
ก็อาจจะ มีเสียงที่ดังขึ้นมาหน่อย
แต่ว่าในขณะเดียวกันผมคิดว่าเราต้องให้โอกาส
ในการ สอบถามพี่น้องประชาชนหลายฝ่ายหลายคน
แล้วก็จริงๆแล้วก็ตัวเลขก็ออกมาแล้วนะครับก่อนก่อนที่จะมี

เป็นเรื่องเรื่องปกติมากนะครับที่
ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือว่าผู้นำประเทศ
ที่เดินทางไปดูการแข่งกีฬาของประเทศของของ
ต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดปกติแต่อย่างใดหรอกครับ
วันที่จะเลือกประธานสภาก็ใกล้จะเข้ามาถึงทุกทีแล้ว
คณะเจรจาว่ายังไงบ้างก็ยังไม่รู้เลยนะคะ
วันนี้ไปคุยกับคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยกันหน่อย
ก็บอกว่าก็ยังไม่ได้มีท่าทีอะไร
ผมก็ไม่มีความเห็นอะไรแหละก็เป็นสิทธิ์ของก้าวไกล

ส่วนทางฝั่งของเพื่อไทยเดี๋ยวหารือกันภายในดีกว่า
นักข่าวก็ถามคำถามไปสองคำถามใหญ่เลยค่ะว่า
ถ้าวันโหวตนายกนายพิธาไม่ผ่านจะมีทางออกยังไงบ้าง

และถ้าเกิดว่าสมมุติไม่ผ่านจริงพิธาไปต่อไม่ได้
จัดตั้งรัฐบาลระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐ
มันจะเกิดขึ้นได้จริงไหม ลองฟังค่ะ ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณพิทาไปต่อไม่ได้มันอาจจะมีสูตรที่เพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐ
โดยดันพลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นนายก

เลอะเทอะ ถามกี่ครั้งก็เป็นอย่างนั้นนะ
ดังนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับว่าที่เขาจะนัดคุยกัน สอง กรกฎานั้นจะออกมาเป็นอย่างไร
สัญญาณแนวโน้มทิศทางจะเดินต่อไปทางไหน
ในขณะเดียวกันครับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาวครับ
จากพลังประชารัฐบอกว่าทางพรรคจะไม่เสนอชื่อใครชิงตำแหน่งประธานสภา
ตามที่มีกระแสข่าวและบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร
หัวหน้าพักให้สอสอในพักดูบุคคลที่เหมาะสมในวันโหวตเลือกประธานสภา
แล้วให้ฟังสัญญาณจากหัวหน้าพัก
สสทั้ง สี่สิบ คนจะโหวตไปในทางเดียวกันแบบเป็นฉันทามติ
อันนี้นะฮะห้ามโหวตแตกแถวนะ
แล้วที่มีกระแสข่าวว่าบิ๊กป้อมมีโอกาสลุ้นเก้าอี้นายก ยังไม่ได้คุยกันถึงตรงนั้นเลย
แต่การโหวตเลือกนายกก็จะเป็นนโยบายของพรรคว่าจะเลือกใครเหมือนกัน
อีกหนึ่งคนครับและอีกหนึ่งพรรค
จากรวมไทยสร้างชาตินายธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรคครับ
บอกว่าพักรวมไทยสร้างชาติมีความชัดเจนว่าการเลือกประธานสภารวมถึงตัวนายกเนี่ย
จะไม่เลือกคนที่มีวาระมุ่งแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองแน่นอนเพราะถือเป็นความมั่นคงของรัฐ
เป็นกฎหมายสำคัญของประเทศ แล้วมองว่าที่พรรคก้าวไกลไม่ยอมถอยเรื่องประธานสภาให้เพื่อไทย
เพราะชัดเจนเรื่องการแก้กฎหมายนี้ อีกหนึ่งคนจากรวมไทยสร้างชาติเลขาของพรรคครับ
นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ทวิตข้อความถึงการตัดสินใจลาออกจากสสของนายพิรพันธ์สารีรัฐวิภาค
หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ บอกว่าไม่ต้องตกใจกับการที่คุณ
พีรพันธ์เลือกที่จะสละสอสอเพื่ออยู่ช่วยท่านนายกต่อเพราะเป็น
คนที่รอบคอบตัดสินใจดีแล้วว่ายังมีภารกิจสำคัญในช่วง
นี้ที่ต้องอยู่ช่วยลุงตู่ในฐานะเลขาธิการนายกต่อไป และยัง
เป็นหัวหน้าพรรค ส่วนลำดับสสบัญชีรายชื่อที่จะขยับให้ ขยับขึ้น
มาแทนก็น่าจะเป็นคุณอนุชาบูรพชัยศรีขึ้นมาแทนที่นั่นเอง
นะครับอันนี้คือความเคลื่อนไหวการเมืองล่าสุดในวันนี้ โอ้อีก
ไม่กี่วันก็จะเปิดประชุมสภารอติดตามความร้อนแรงครับ